คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ต่อนะคะที่เมื่อวานเราเล่าไปที่จังหวัดตรัง
มีอยู่ชุมชนนึงนะคะที่คนในพื้นที่เขาบอกว่าประหลาดใจมาก
อยู่ดีมีถุงพลาสติกไปอยู่บนหลังคาบ้านหลายหลังมาก
หลังหนึ่งบางทีหลายถุงแล้วในถุงมีผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว
มีเท่ากระดูกมีสิ่งของที่ดูเหมือนเป็นการทำศัยศาสตร์นะคะ
แล้วเขาก็เลยตรวจสอบจนรู้ว่าเป็นฝีมือของยายเหนียวกับนางนิ
แม่ลูกคู่นี้ที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้ก็เพราะว่าลูกของนางนิอะค่ะ
เขาไม่สบายมีประจำเดือนทุกวันแล้วเขาบอกว่าไปเจอพระทุดง
ทุดงบอกว่าให้แก้เคล็ดด้วยการเอาของไม่ดีไปโยนใส่บ้านคนอื่น
ก็ไปโยนจริงจริง โอ้โห จะได้หายป่วย เลยไปทำจริงจริง
และคำถามคือชาวบ้านรู้ได้ยังไงว่าคู่นี้แม่ลูกคู่นี้เป็นคนก่อเหตุ
ชาวบ้านบอกว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ มีภาพค่ะ นี่แหละฮะ
ธันวาคมค่ะคลิปแรกก็คือช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบแปดนาทีถึงตีหนึ่งห้าสิบนาทีนะคะ
จะเห็นว่ายายเหนียวอายุเจ็ดสิบสองแล้วนะคะ กับนางนิอายุห้าสิบแม่ลูกคู่นี้ ครับ
เดินเข้าเดินออกอยู่ในซอย ส่วนคลิปถัดมาเวลาก็คือตีสองสิบสามนาที
ถึงตีสองสิบสี่นาที จะเห็นว่านางนิถือถุงค่ะ ครับ

สิ่งของที่อยู่ในถุงมันคือของอัปมงคลทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
ดินจากป่าช้ากระดูกคนตายผ้าอนามัยใช้แล้วมีตะปูด้วยอะไรด้วย

เตรียมจะโยนถุงขึ้นหลังคาบ้านของชาวบ้านนะคะ นี่ค่ะ อ่า
คือภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็บันทึกเอาไว้มันก็รู้ว่าคุณทำอะไรลงไป
มาตีหนึ่งตีสองกล่าวว่าไม่มีใครเจอ แต่กล้องวงจรปิดนี้ชัดเลย มาดึกดึก
ตีสองสิบสี่นาทีถึงตีสองสิบห้านาทีเห็นว่าวิ่งข้ามถนนแล้วก็รีบเข้าบ้าน
ครับ ก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเลยตกใจ แล้วเขาก็โกรธมาก นี่นี่นี่เสร็จแล้ว
เขาแค้นมากนะคะนี่เป็นที่มาค่ะที่ผู้นำชุมชน
คนในพื้นที่เรียกยายเหนียวกับนางนิไปคุย
ว่ามาก่อเหตุแบบนี้ทำไมครับนี่นะคะโอ้โหนี่
นี่ไงเขาทนไม่ไหวเขาถามว่าทำไปทำไมเนี่ย
อยากรู้นี่ทำเปื่อยเลยอยากรู้นี่ อีก้าวกำก่อนนะเหนื่อย หน่วยแจกกันเลย ให้มาเรียกมาคุยกันเลยนะถ้าใจไปกับ นั่นเนี่ย ถ้าเรียก
นางรัชดาพรอินสมบัติค่ะ
บ้านของเธอเป็นร้านขายของ
ก็ถูกโยนถุงขึ้นใส่หลังคาบ้านเหมือนกัน
ก็บอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะคิดว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันทำไมถึงมาทำกันขนาดนี้
พอเรียกมาคุยเรียกมาถาม

อยากจะรักษาอาการป่วยของลูกสาว
ก็เลยต้องไปโยนสิ่งไม่ดีใส่บ้านคนอื่นแก้เคล็ด

เรื่องแบบนี้เนี่ยนางรัชดาพรบอกว่ามันไม่ถูกต้องนะ
ถ้าลูกคุณป่วยก็ไปโรงพยาบาลสิ
ไม่ใช่มาทำแบบนี้เมื่อวานนี้เราก็ไปถามคุณหมอมาให้
คุณหมอก็บอกว่าอาการป่วยที่มีประจำเดือนทุกวันนะคะ
เป็นอาการป่วยที่มันมีโอกาสเป็นได้
ไปหาหมอรักษาได้หมอก็จะมีวิธีการเช่น
กินยาคุมกำเนิดต่อเนื่องกี่วันกี่วันก็ว่ากันไป
เป็นอาการป่วยที่ผู้หญิงเขาก็เป็นกันแหละรักษาได้
แต่มาทำแบบนี้มาแก้เคล็ดแบบนี้
โอ้โหชาวบ้านเขาบอกรับไม่ได้นะคะ
เพราะว่าบ้านคนอื่นเนี่ยเขาก็มีสารพระภูมิเจ้าที่
เขาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านที่คนเขาศรัทธา
นี่คือภาพคุณหมอที่เราไปถามมาให้เมื่อวาน
แล้วนี่คือบ้านผู้เสียหายนะคะครับ
สงสารชาวบ้านเขาบ้างแต่เขาไม่ได้ทำอะไรให้

เขาบอกเขาก็อยากให้ลูกเขาหายเขาก็เลยมาโยนให้
เป็นแบบนี้ก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนะเนอ
ไม่ใช่รักษาแบบนี้มันไม่ใช่
มันก็เสื่อมเลยใช่ไหมอะของไม่ดีใช่
พวกที่มีหน้าพระจีนเยอะจะเป็นของที่หนัก
มันก็หนักเขาก็เสื่อมมันเหมือนกับทำให้เขาตกต่ำไง

ผู้เสียหายคือสามสิบสี่หลังนะคะ
แล้วเขาก็มีคลิปภาพที่เป็นหลักฐานนะคะ
นี่ค่ะแล้วบ้านแต่ละหลังที่โดน

บ้านผู้ก่อเหตุก็อยู่ตรงนี้ตามแผนที่ที่เราทำให้ดูค่ะ
คือชุมชนนี้มีห้าสิบหลังคาเรือน

ยายก็เดินเครื่องใส่สามสิบสี่หลัง
แล้วไปดึกดึกดื่นแบบ นี้ค่ะ โอ้โ ห
ทีนี้ค่ะได้มีการเจรจาพูดคุยกันเบื้องต้น
ตัวผู้ก่อเหตุนะคะยายเหนียวกับนางนิเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้
บาทที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแต่ชาวบ้านเขาบอกว่า
โอ้โหสามสิบสี่หลังจ่ายแค่ห้าร้อยบาท
เท่ากับว่าจะได้เงินแค่หลังละประมาณสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์
นี่คือครั้งแรกแกบอกแกจะเยียวยาให้สามสิบสี่หลังห้าร้อยบาท

ใช่ใช่ สุดท้ายก็เลยต้องเจรจากลายเกลี่ยกันอีกรอบ

ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเป็นความผิดนะคะ
เป็นความผิดตามกฎหมายข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะคะ
ตกลงแล้วจะต้องจ่ายเงินค่าปรับหลังละห้าร้อยบาท
ไม่ใช่ห้าร้อยบาทสามสิบสี่หลังนะคะ ครับ
หลังละห้าร้อยบาทรวมแล้วเป็นเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
แต่ยายเหนียวกับนางนิบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้

ชาวบ้านก็บอกไม่เป็นไรรับได้รอ
ก็ตกลงกันตรงนี้แบบนี้นะฮะ
ก็สรุปนะครับวันนี้ตำรวจสพกันตังก็ได้เชิญตัว
นางนิไปสอบปากคำนะครับ
แล้วก็ให้เจรจากลายเกลี่ยกับตัวแทนชาวบ้าน
นางนี้เนี่ยใส่แว่นตาดำใส่หน้ากากปิดบังใบหน้านะครับ
แล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหา
ทีแรกบอกว่าหมื่นเจ็ดจะขอเวลาเจ็ดวันใช่ไหม นะ ค่ะ
วันนี้มาครับพร้อมกับเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะฮะ
ซึ่งจะต้องเป็นค่าชดเชยเยียวยาที่เธอเอาของไม่ดีเนี่ย
โยนใส่บ้านชาวบ้านนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ไปตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
ได้คุยกับนางนินะนางนิบอกกับเราสั้นว่า
สิ่งที่ได้ทำลงไปเนี่ยไม่มีใครเข้าใจพวกเธอหรอก
ไม่มีใครช่วยพวกเธอได้นี่บอกแค่นี้ฮะ
ไม่มีใครเข้าใจและช่วยพวกเธอได้หรอกนะ
คุณนฤทธิก็เลยถามต่อว่าเออแล้วทำไมล่ะทำไมถึงไม่มีใครช่วยได้ล่ะ
แต่นางนิก็ไม่ยอมบอกนะไม่พูดอะไรอีกเลยนะครับ
มีบางช่วงที่เธอกำลังจ่ายค่าปรับให้กับทางตำรวจเนี่ย
นางนิได้ถอดแว่นตาดำออกมานี่ครับทุกผู้ชมครับนี่คือนางนินะฮะ
คุณนฤทธิ์บอกว่าสังเกตดูเนี่ยเห็นได้ชัดว่าสีหน้าแววตาดูเศร้าทีเดียว
มีน้ำตาคลอนะครับคล้ายกับ กดดันบางสิ่งบางอย่างนะครับ
ก็ก้มหน้าก้มตาเซ็นใบเปรียบเทียบปรับให้กับบ้านเรือนสามสิบสี่หลังคาเรือนนะครับ
ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงที่โรงพักนะครับ
ระหว่างที่นางนี้กำลังเซ็นใบเปรียบเทียบปรับ
เราก็พยายามถามต่อถึงเหตุผล ว่าทำไมต้องช่วยลูกสาว
หรือว่าจะช่วยหลานสาวที่กำลังป่วยด้วยวิธีนี้นะ
แต่นางนี้ก็เงียบไม่คุยด้วยนะฮะ
แต่จากข้อมูลเนี่ยครอบครัวของนางนี้เองเนี่ยความจริงแล้วเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีนะ
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เป็นคนดีครอบครัวหนึ่ง
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับชาวบ้านเลยนะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะครับ
ครอบครัวนางนิเนี่ยเขาขายหมูปิ้งขายอยู่หน้าโรงเรียนที่อำเภอกันตังนะครับ
ซึ่งหลังก่อเหตุเนี่ยรู้สึกว่าต้องหยุดขายไปก่อนนะฮะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านในหมู่บ้านไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะมีอาจารย์นักปฏิบัติธรรมนะครับที่เรียกตัวเองว่าเนรดอยนะครับ
ก็มากับเพื่อนนักปฏิบัติธรรมอีกสองคนนะครับ
เดินทางมาเพื่อทำพิธีปัดเป่าสิ่งอัปมงคลออกจากหมู่บ้านให้นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีทำบุญหมู่บ้านครั้งใหญ่ในชุมชนเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้
ค่ะ กันนอกกันก้าวกันออกกันมอกกันควันกันจุนกันม่อนกันโลกีนอนกันเมืองลังกาอุ้มแม่นางปุกวดีจืนมากันปี้กัน
เป็นของเชื่อมของอัปมงคล
สมัยก่อนเหมือนกับการจะไปยิงกันควัน
เอาไปทาที่มีดทาที่หัวกระสุนอะไรแบบนี้
เสื่อมลงบางคนก็เสกเกลือเสกเกลือหวานไปบนบ้านบนหลังคา
ให้เกลือชำระล้างเวลาฝนตกก็ชำระล้างออก
บางคนก็ใช้พรมน้ำมนต์
ก็เรียกว่าเชิญอุบาทออก
เชิญอุบาทออกแล้วก็เชิญเทวดาเข้ามาใหม่

ซึ่งตอนทำพิธีพรมน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกันอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคุณป้าท่านหนึ่งมาขอให้เนรดอยพรมน้ำมนต์ให้หน่อยนะ
เธอบอกว่าอยู่เนี่ยเธอก็เป็นลมหมดสติ
หมดสติหลับไปเกือบสามวันคุณเขียนมาสอน

เชื่อว่าน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องของคุณสัยหรือเปล่า
ที่ถูกนางนิเนี่ยโยนถุงอับมงคลขึ้นหลังคาบ้าน
ก็นั่นแล้วก็อาเจียน คืนนั้นแหละ คืนนั้น ที่โดน เป็นเรื่อง เนี่ยตรงเนี้ยมีมีมียายกับน้องนี้ที่ไม่สบาย นี่มาจากไปหาหมอมาหลานนี่ อะเดี๋ยวลองไปเอาไป

นอกจากเรื่องของคุณสัยและความเชื่อต่าง
มันมีเรื่องของเชื้อโรคด้วยนะคะ ครับ

ก็เลยขอให้ทางสาธารณสุขอำเภอกันตัง
ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคแบบนี้ค่ะ
ทางเดินซอกมุมต่างนะคะ

เพาะเชื้อโรคนะคะและสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกของนางนิ
หลานของยายเหนียวเนี่ยที่ไม่สบายก็ควรจะต้องพาไปหาหมอนะคะ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะท่านผู้ชมครับ